คุณผู้ชมคะมาก่อติดคดีที่เป็นมหากาพย์มาหลายปีค่ะ
ในการหายตัวไปของน้องชมพู่และท้ายที่สุดน้องเสียชีวิต
น้องชมพู่กกอกนับถอยหลังอีกสามวัน สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ ครับ
ก็จะเป็นวันชี้ชะตาในการพิพากษาคดีน้องชมพู่กกอก
สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้แล้วนับถอยหลังไม่กี่วันค่ะคุณผู้ชม
เรื่องนี้กันแล้วก็ส่งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปคุณกิติศักดิ์หรือว่า
พี่ติของเรานะคะที่ก่อนอันนี้
ในช่วงที่มีคดีน้องชมพู่เองพี่ติก็ไปเกาะติดอยู่ที่กกอก
แล้วก็ไปโอ้โหติดตามคดีข่าวนี้นานพอสมควร

ใช่ค่ะ แล้วก็วันนี้เองนะคะพี่ติเองก็มีการเดินทางลงพื้นที่ไป
ก่อติดกิจวัตรประจำวันของลุงพลและก็ป้าแตน
ที่บริเวณวังปู่ปาริจิตนะคะ
ซึ่งตั้งอยู่ที่ในพื้นที่ที่นาของลุงพลกับป้าแตนนั่นแหละ
ในพื้นที่ตำบลกุฎเรือคำอำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนครค่ะ
นี่คือภาพที่ลุงพลกับป้าแตนเองก็ใช้ชีวิตตามปกติ
มีการตื่นเช้ามาแล้วก็ใช้น้ำยากระดาษทรายเนี่ย
ขัดที่องค์พระพรมอย่างขมักเขม้น
ทีนี้ลุงพลบอกกับป้าติว่าลุงพลบอกกับพี่ติ
ว่าสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยฝันว่า
ไปหาช่างเพื่อที่จะมาลงลงพระปิดทองลงลักษณ์ที่บริเวณตัวเหมือนกับพระพรหมที่ศาลเนี่ย
แต่ปรากฏว่าในฝันคือไม่มีช่างเลยช่างอยู่ที่กรุงเทพหมด
ลุงพลก็ฝันอีกว่าเออตัวเองนี่แหละเป็นคนตื่นมาเพื่อที่จะลงรักปิดทองที่พระพรหมที่ศาลเอง
ทีนี้ปรากฏว่าตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยลุงพลก็มีการทำในสิ่งที่ตรงตามความฝัน
ก็คือทั้งขัดพระพรมลงรักปิดทองใหม่
ทีนี้ในความฝันแบบนี้ลุงพลนะคะบอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
เป็นนิมิตหมายที่ดีมากที่ฝันแบบนี้
แล้วก็รู้สึกใจเย็นรู้สึกสงบลง
ไม่กังวลใดๆกับการตัดสินของศาล
ที่จะมีการอ่านคำพิพากษาในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ

หากสารตัดสินว่ามีความผิดแล้วอาจจะไม่รอลงอาญา
เนื่องจากว่ามีคดีบุกรุกในเรื่องของการสร้างพญานาคนั้น
ลุงพลบอกว่าอันนี้ลุงว่ามันไม่เกี่ยวกันนะ

ขณะเดียวกันค่ะถ้าเกิดว่าศาลมีการตัดสินเนี่ย
ว่าไม่มีความผิดก็เหมือนกับจะมีการมอบหมายให้ทนายความดำเนินการต่อไป
ว่าจะทำอะไรกับคนที่เหมือนกับใส่ร้ายตัวเองได้บ้าง
ฟังเพิ่มเติมหน่อยค่ะ มันก็แล้วแต่ความ
ชาวบ้านก็มีการรวมตัวกันทำพิธีกวนข้าวทิพย์
ซึ่งก็เป็นการนำของกินมารวมกันที่วัด
นำลงกระทะแล้วก็กวนให้แห้ง
ชาวบ้านถือว่าประเพณีประเพณีในการกวนข้าวทิพย์เนี่ย
จะทำกันก่อนก่อนที่จะถึงวันออกพรรษา

พ่อแม่น้องชมพู่ก็ไปร่วมงานที่วัดด้วยค่ะ

ก่อติดเรื่องของคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่

สารจะมีคำพิพากษาวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมปี
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม น้องชมพู่หายตัวไปแต่สุดท้ายก็กลายไปเจอร่างกลายเป็นศพอยู่บนภูเหล็กไฟในพื้นที่
คุณผู้ชมครับตอนแรกมีผู้ต้องสงสัยเป็นสิบราย
ตำรวจทำงานแล้วก็สรุปสำนวนเพื่อที่จะส่งฟ้องต่อศาลนะฮะเพื่อที่จะสามารถยืนยันว่าใครเป็นคนร้ายและเป็นคน
ทำให้น้องเสียชีวิตแต่ว่าณจนถึงวันนี้ความคืบหน้าเป็นอย่างไรย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนครับ มหากาพย์การตายของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้นับเป็นเวลานานกว่า สาม ปี
ที่สังคมรอดูโฉมหน้าคนร้าย
จะตัดสินชี้ชะตาลุงพลป้าแตนที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดี

สังคมกำลังรอดูคำตอบนี้ ย้อนไปดูปฐมบทการตายของน้องชมพู่
เกิดตอนเช้าวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังพ่อและแม่ออกไปทำงาน
ปล่อยน้องชมพู่อยู่บ้านกับสดิ้งพี่สาววัย สิบสาม ตามลำพังก่อนที่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที
พ่อกับแม่จะได้รับข่าวร้ายว่าน้องชมพู่หายตัวไปจากบ้านโดยสดิ้งบอกก่อนจะหายตัวไป
น้องชมพู่นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านและตัวเองเผลอหลับเมื่อตื่นมาก็ไม่พบน้องสาว
ครอบครัวไปแจ้งความที่สพกกตูมอำเภอดอนหลวงจังหวัดมุกดาหาร
ก่อนจะกลับมาช่วยกันระดมกำลังค้นหาร่วมกับชาวบ้าน
การค้นหาดำเนินไปจนถึงสิบสี่พฤษภาคม
กระทั่งช่วงบ่ายวันนั้นยายตุ่นชาวบ้านจังหวัดสกลนคร
เดินเท้าขึ้นไปเก็บเห็ดหาของป่าบนเทือกเขาภูพานน้อย

ได้แจ้งเบาะแสพบรองเท้าเด็กกลางป่า
ทำให้การค้นหาตีวงได้แคบลง
กระทั่งพบร่างน้องชมพู่อยู่ในสภาพเปลือยกาย
บนภูเหล็กไฟห่างจากบ้านประมาณสองกิโลเมตร
ท่ามกลางความตกใจของทุกคน
การเจอศพน้องชมพู่สร้างความเคลือบแคลงสงสัยให้กับสังคม

สูตรสองครั้งซึ่งผลชนสูตรจากนิติเวชของทั้งสองโรงพยาบาล
ออกมาขัดแย้งกันแต่ที่น่าแปลกคือครอบครัวกลับเร่งเผาร่างน้อง
ก่อนมีการระบุสาเหตุการตายที่แน่ชัด คำถามและข้อสงสัยเกิดขึ้นมากมาย
จากกรณีเด็กหายกลายเป็นศพเป็นประเด็นขุดคุยที่มาความตายของเด็กหญิงคนนี้
แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำรวจเรียกพ่อแม่น้องชมพู่มาสอบ
หลังตรวจสอบพบว่าน้องสดิ้งพี่สาวไม่ได้หลับเหมือนคำให้การ
ตามที่ตั้งตุ๊กตาในสำนวนไว้ รวมทั้งคนใกล้ชิดที่สนิทกับชมพู่
ครั้งหนึ่งเคยเอ่ยปากอยากจะขอรับน้องชมพู่เป็นลูกบุญธรรม
อย่างนายชัยพลวิพาหรือลุงพลก็อยู่ในข่ายต้องสงสัยเช่นกัน
เพราะตอนเจอศพน้องชมพู่ในสภาพเปลือยกาย
ลุงพลกับเตรียมเอากระเป๋าสีน้ำเงิน
ที่ใส่เสื้อผ้าขนมและรองเท้าไว้ข้างในมาจากบ้าน

ทำให้ตำรวจครอบครัวรวมถึงสังคมสงสัยว่า
ลุงพลรู้ได้อย่างไรว่าน้องชมพู่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้า

ขณะที่ทางความเชื่อพิธีกรรมชาวบ้านก็ทำควบคู่กันไป
ครอบครัวน้องชมพู่พาร่างทรงมาหลายคน
มาให้ช่วยหาสาเหตุการตายและฆาตกร
แต่ถ้าว่าผู้ต้องสงสัยก็ไม่ได้มีแค่ลุงพล

แต่ยังมีผู้ต้องสงสัยอีกเจ็ดราย
หลังมีพยานคือเด็กเจ็ดขวบอ้างว่าเห็นชายรูปร่างสูงใหญ่
เสื้อสีส้มแขนยาวมีหมวกสีดำเหมือนคนตัดอ้อย
ใส่ผ้าปิดหน้าไว้อุ้มน้องชมพู่มุ่งหน้าไปทางไร่มัน
แต่ตอนหลังประเด็นนี้ก็ถูกตัดทิ้ง
ผ่านมาแล้วกว่า สาม ปี สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้

ใครอยู่เบื้องหลังการตายน้องชมพู่
ที่เป็นคดีมหากราบมานานหลายปี